คุณผู้ชมเรื่องราวข่าวสารแรกที่อยากจะให้ดู

บอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปในตำนานนะคุณผู้ชม
ดูทีไรก็อดขำอดอมยิ้มไม่ได้จริง
กับความน่ารักของหนูน้อยคนนี้ค่ะ
มันไม่ใช่ปืนจริง มันไม่ใช่ปืนจริง มันไม่ใช่ปืนจริง อะไรลูก มันไม่ใช่ปืนจริงค่ะ

มีพิรุธ มันไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นเลยลูก นิ่งๆไว้ลูกเวลาเจอตำรวจหนูต้องนิ่งนะลูก อย่าพูดอะไรแบบนี้นะ

คือคุณตำรวจเขาก็แกล้งน้องคุณผู้ชม
แกล้งเขาก็ตรวจด่านแล้วก็เรียกรถ

น้องก็ตกใจว่าตำรวจจะมาจับมันมันไม่ใช่ของจริง
มันเป็นอะไร มันเป็นปืนปกติ โอ้ยไรก็อดหัวเราะอดอมยิ้มกับความน่ารักของน้องไม่ได้ คลิปนี้นานแล้วนะคุณผู้ชม ไม่แน่ใจว่า
ป่านี้น้องโตขนาดไหนแล้วหรือตอนนี้น้องไปเป็นตำรวจแล้ว ก็ไม่ แน่ใจเหมือนกันถ้าเกิดน้องดูรายการตลอดข่าวอยู่นะคะ เออยังไง
น้องติดต่อมานะลูกนะอยากรู้ว่าปืนปกติของหนูเนี่ย
สภาพเป็นยังไงใช้ได้อยู่ไหมแล้ววันนั้นเนี่ย
จบยังไงนะคะ เอาเอ็นดูอะ
แต่ก็บอกฝากไว้ให้เป็นความรู้เรื่องของไอ้ปืนปลอมปืนพลาสติกเนี่ยเอาจริง
มันก็มันก็มีที่อะไรที่แบบว่ามันต้องมีใบรองรับเหมือนกัน
พวกบีบีกงบีบีกันมันจะพกไปในที่ทางสาธารณะไม่ได้
ค่ะแต่อันนี้มันมันเป็นของเล่นแบบ อันนี้มันเป็นของเล่นของเด็กจริง กดแล้ว
ว่าตำรวจเนี่ยหลอกน้องอำน้องได้เชื่อสนิทเลย